ทำให้พวกเราอบเข้าใจ

มีปุ่มหวายสารทับกันเป็นสามแฉก
รวมทั้งสิ้นยี่สิบปุ่ม

รวมเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆบนผิวตะกร้อ นับได้ แปดสิบ อัน
โครงสร้างรูปสามเหลี่ยมเป็นระบบที่เบาและมีประสิทธิภาพความทรงตัวสูงที่สุด
ไทย พม่า มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ต่างก็อ้างว่า
ตะกร่อเป็นกีฬาประจำชาติของตน
แต่ไม่มีประเทศใดสามารถสืบหาต้นตอหรือหลักฐานนี้ได้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน